ค่ะ ใช่ นะฮะหลายร้อยคนเป็นวันเสาร์วันหยุดด้วยนะวันมาฆบูชานะครับ
วันหยุดคนก็ไปเที่ยวห้างกันไปจับจ่ายซื้อของ ไปเรียนพิเศษก็มี
ใช่เด็กเด็กเยอะเลยค่ะ ถูกต้องนะครับอ่าที่ห้างเนี่ย
ค่ะ อ่าก็คงจะสอนภาษาอะไรพวกนี้ด้วยเด็กเด็กก็ไปเรียนกันนะครับ
เด็กตัวเท่านี้ มาเรียนพิเศษกัน เสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
แล้วก็เอามาถ่ายทอดนะครับบอกว่าตอนนั้นประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ครูก็มีเด็กก็มี อยู่ดีดีเสียงปืนดังขึ้นอืม
แล้วก็เห็นคนวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางนะฮะ
มีเด็กอายุประมาณสี่ขวบถึงแปดคน
ผู้ใหญ่และครูอีกสิบเจ็ดคนรวมเป็นยี่สิบห้าคน
ครูในโรงเรียนสอนพิเศษสุดท้ายแล้วตัดสินใจ
พาเด็กไปหลบในห้องเก็บของดีกว่า ค่ะ แล้วก็อยู่ในนั้นกัน
ชั่วโมงก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่มาพาออกไปอย่างปลอดภัยทุกคน
มีคำถามว่าเด็กอายุสี่ขวบตั้งแปดคน
แล้วอยู่กันตั้งหลายชั่วโมงอยู่กันแบบไหนอะไรยังไง
ถึงสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
วันนี้เราได้คุยกับ คุณครู มัธนียาภูมิพัฒน์นะครับ
อายุสามสิบหกปีเป็นครูสอนภาษาอังกฤษของสถาบันแอนนี่ทอล์กนะครับ
ซึ่งคุณครูบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
การควบคุมสถานการณ์ที่ทำให้เด็กไม่ตื่นกลัว
ไม่ส่งเสียงร้องจนรอดปลอดภัยกันได้เนี่ยนะครับ
ใช้วิธีอย่างนี้ฮะคือทางสถาบันเนี่ยโชคดีหน่อย
ที่เป็นโรงเรียนสอนพิเศษมันเลยมีหลายห้อง
มีอยู่สี่ห้องแต่ละห้องมันก็เป็นชั้นชั้นชั้น
ก็เลยเป็นเหมือนกับกำแพงสี่ชั้น
ตอนนั้นครูสอนพิเศษของสถาบันทั้งคนไทยแล้วก็ครูต่างชาติ
รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะที่เขาก็มารอลูกอะนะฮะ
หารือแล้วบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เด็กหวาดกลัว
ปกติเนี่ยห้าหกโมงเย็นต้องเลิกแล้ว อืม
เราก็เลยทำเป็นกึ่งบอกกับเด็กว่า
วันนี้เราจะเพิ่มชั่วโมงสอนนะเดี๋ยวจะเลิกสี่ห้าทุ่ม

บอกแค่ว่าจะเพิ่มชั่วโมงสอนนะหนูเป็นเลิกสี่ห้าทุ่ม
อันนี้คือเพื่อรอเวลาให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วย
ระหว่างที่กำลังสอนพิเศษให้เด็กในการเพิ่มชั่วโมงพิเศษ
ก็กลัวอยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวคนร้ายมันผ่านไปผ่านมามันเห็นเข้าจะทำยังไง
เอาอย่างนี้ดีกว่า พาเด็กเข้าไปหลบในห้องเก็บของหลังห้าง
จากบริเวณห้องเรียน พาเด็กไปห้องเก็บของหลังห้างนะฮะ
แต่ทีนี้เขาต้องปิดไฟหมดใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวคนร้ายมันเห็นเห็นว่าที่ไหนเปิดไฟอยู่แล้วมีคน
ครูก็เลยบอกกับเด็กว่าเด็กนี่คือชั่วโมงผจญภัยในห้องแห่งความลับ
ตลอดทางเดินเราจะปิดไฟนะ เราจะอยู่กันในความมืด
ก็ขอให้เดินผชนภัยเพื่อไปห้องแห่งความลับกันก็แล้วกัน
เด็กก็ไปกันไปด้วยความเพลิดเพลิน
โอ้โหด้วยความเด็ก ไม่ตื่นตนก
โอ้โหคุณครูเก่งมากนะจริงนะ
ทำให้เด็กแบบไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหหวาดกลัว
ไม่ส่งเสียงดังแล้วก็อยู่ได้
ถูกต้องนะฮะหลังจากที่มาถึงห้องเก็บของแล้วซึ่งคือจุดห้องแห่งความลับ
ครูชาวต่างชาติทีนี้ก็เล่นมายกลให้เด็กดู
มีดินน้ำมันก็มาให้เด็กปั้นดินน้ำมัน
เพื่อให้เด็กเนี่ยมีสมาธิอยู่กับการปั้น
พอเริ่มดึกขึ้นหน่อยก็เล่านิทานให้เด็กฟัง

นี่ถ้าครูคนใดคนหนึ่งใจเสียเนี่ยนะพังกันหมดเลยนะ
นี่ฮะส่วนเสบียงล่ะมีคำถามสอนได้

หาหลอกล่อให้เด็กเพลิดเพลินได้ไม่หวาดกลัวได้แล้วกินอะไร
โชคดีที่เขาเป็นโรงเรียนสอนพิเศษไงเป็นสถาบันกวดวิชาอะไรพวกนี้
เขาก็มีขนมมีน้ำเอาไว้ให้เด็กกินอยู่แล้วไง
ช่วงพักเบรกช่วงอาหารว่างก็เลยเอาพวกนี้มาให้เด็กกิน
ประทังหิวนะฮะเด็กคนไหนร้องเพราะหิวน้ำหิวขนมก็เอาให้เด็กกิน
เราก็เลยเข้าไปในห้องข้างหลังสุดซึ่งมันจะมีมีกำแพงทั้งหมดสี่ชั้นอยู่แล้ว
แล้วบล็อกข้างในคือเป็นกำแพงที่หนาที่สุดประตูก็เล็กมากอยู่แล้ว
เราก็เลยปิดประตูล็อกแล้วก็หาอะไรพอที่จะแบบว่าดันประตูได้
เด็กยังคิดว่าเป็นเรื่องของการเรียนแต่เราเปลี่ยนเป็นเรื่องของการผจญภัย
ทำให้น้องเนี่ยไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแบบสนุกกับสิ่งที่อยู่ตรงนั้นมากกว่า
เราก็เข้าไปในห้องแห่งความลับของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปั้นดินน้ำมันต่างๆ
ซึ่งก็โค้ชต่างชาติเขาก็เตรียมเข้าไปอยู่แล้ว
แล้วก็การเล่านิทานเล่าประมาณ สองสาม เรื่องสลับกันเล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เรื่องของการเล่นมายกลเพราะว่าครูเรามีความสามารถพิเศษในการเล่นมายกลได้
ก็ก็ทำให้เด็กเพลิดเพลิน ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดพวกนี้เป็นกิจกรรมที่เราวิเคราะห์แล้ว
ทำให้เด็กสงบแล้วก็เงียบแล้วก็โฟกัส ก็คือแบบมีสมาธิ
ส่วนคุณครูนาธานครันเดลนะครับเป็นครูสอนภาษาชาวอเมริกันนะครับ
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะนี่ฮะคุณครูนาธาน
บอกว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุรุนแรงที่สุดเลยที่เขาเคยเจอตั้งแต่มาอยู่ที่เมืองไทย
ตัวเขาเองก็ไม่เคยเจอเหตุรุนแรงแบบนี้ด้วยยอมรับว่าช็อกมาก
ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่ได้เจอแต่ก็อยากจะขอบคุณเจ้าหน้าที่ไทยทุกคนที่มาช่วยได้อย่างรวดเร็ว
ขอบคุณคุณครูทุกคนร่วมสถาบันที่ตั้งสติกันได้ดีคุมสถานการณ์ได้
ทำให้ทุกคนที่อยู่ด้วยกันปลอดภัยหมดเด็กแปดคนครูกับผู้ปกครองผู้ใหญ่อีกสิบ
รวมเป็นยี่สิบห้าคนปลอดภัยทุกคน อยากให้ ชาวโคราชนะครับหรือว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่
มั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัย หรือว่าเวลาจะมาเที่ยวห้าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของคนบ้าคลั่งคนหนึ่งค่ะนะฮะ
Been in Thailand for more than four years, and my experience of Thailand is kind of the opposite. Everybody's warm and friendly and kind and considerate and takes care of each other. อ่านี่ฮะ ต้องชื่นชมคุณครูจริงนะคะ มีสติแล้วก็คุมสถานการณ์ได้ช่วยเหลือเด็กๆได้